มีสองเหตุการณ์มาดูเหตุการณ์แรกกันก่อนนะคะ
มีคนโพสต์คลิปเอาไว้ในโลกโซเชียล

โชว์เลยยกล้อโชว์ค่ะคนที่โพสต์เขาเลยถามถึงตำรวจในพื้นที่อะ

สรุปแล้วเจอตัวแล้วนะเขาบอกว่าไงรู้ไหม
อยากจะให้สังคมมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว

แต่มองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวได้ไหมมันส่วนตัวไม่ได้
คนอื่นเขาเดือดร้อนเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
นั่นไงยกล้อมาเลยมาแต่ไกลเลย
เรื่องส่วนตัวแต่ว่ามันคือถนนสาธารณะ
ถูกต้องผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นเห็นแบบนี้
โอ้โหถ้าเกิดไปเฉียวชนไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะเป็นยังไง

เมื่อวานนี้นะคะสิบสิงหาคม

พิศนุโลกนี่เมืองแว้นเสรี

รถที่ยกล้ออยู่แถวบ้านผมเลย
เห็นน้องชายบอกว่าขี่แบบนี้บ่อยมาก
แจ้งตำรวจมาก็ทำอะไรไม่ได้
ชาวบ้านเขาระอากันแล้วนี่
บิ๊กไบท์ที่ยกล้อก็ยกล้ออยู่บนถนนสิงหวัฒน์นะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
โอ้โหคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

พันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก

ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานที่จุดเกิดเหตุนะคะ
วัยรุ่นคนนี้ที่ซิ่งบิ๊กไบท์ยกล้อ

ก็แกะรอยจากเบาะแสที่คนโพสต์คลิปบอกกันนะคะ
รู้ตัวคนขี่บิ๊กไบท์คนนี้แล้ว

เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

เขาอยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ก็ติดต่อไปให้ในอาร์ตมาพบตำรวจ
วันนี้บ่ายสองในอาร์ตมานะ

มาที่สพเมืองพิศนุโลก
อาร์ตบอกตำรวจว่าคลิปนี้
เขานำไปเผยแพร่ในเฟซบุ๊คของเขาเอง

แล้วก็ไปยกล้อบนถนนสิงหวัฒน์

กลางเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วโน้น
แต่เพิ่งเอามาโพสต์เฟซบุ๊กสามสิบเอ็ดกรกฎาคมปีนี้
แล้วก็มีคนใช้เฟซบุ๊กแชร์ต่อ
เมื่อสิบสิงหาคมที่ผ่านมา

ตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปีที่แล้วโน่น

แต่อยากจะให้สังคมมองว่าเรื่องนี้

สพเมืองพิศนุโลกดำเนินคดีความผิด

คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นค่ะ